คลิปนี้ถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียลค่ะ

ไม่เกรงกลัวสายตาใครทั้งนั้นเลยนะคะ

แล้วก็ผมแบบเกลียนสั้นนะคะ

เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นริมถนน
นวมินเจ็ดสิบช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ค่ะ

อายุสามสิบเอ็ดปีนะครับเป็นคนขับรถเมย

บนถนนนวมินเจ็ดสิบมีกลุ่มชายชะกัน

จะมารุมทำร้ายแล้วก็พูดว่าเก๋าเหรอนะ

ด้วยการรุมชกต่อยบนรถเมย์นะครับ
หลังจากนั้นก็ใช้ปืนเล็งมาด้วยนะฮะ

คนร้ายสองคนนี้ก็เลยพากันหนีไป
นี่นะฮะก่อนหน้านี้นะครับ
นายหนึ่งบอกว่าเคยถูกทำร้ายร่างกาย

ไปแจ้งความที่สอนอโคกคามนะครับ
แต่ก็ไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้

ก่อเหตุอีกแล้วก็บอกว่าคนก่อเหตุ
หลานเจ้าของอู่รถเมรายใหญ่ในย่านนั้นด้วยนะครับ
ค่อนข้างมีอิทธิพลพอสมควร
ก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้อื่นอยู่บ่อยครั้ง
แต่ก็ไม่เคยถูกดำเนินคดี
ผมบอกกับเขาว่าเรื่องมันจบไปแล้ว ผมก็เลยบอกอย่างนี้กับน้องเขา แต่เขาก็เลยพูดกับผมว่ากูไม่จบ กูจะมา กูจะมาสร้างต่อ เขาก็เลยพูดอย่างนี้ พูดปุ๊บแล้วก็ผมก็เลยโดนต่อยปุ๊บแล้วอยู่ดีเขาวิ่งวิ่งแบงล่าง แต่ผมก็ไม่ทราบว่าวิ่งวิ่งไครับครับ ครับ ครับ ปทำอะไร
ผมก็เลยลุกลุกจากเบาะลุกจากเบาะ

อยู่ดีเห็นเขาก็หยิบอาวุธปืน
ตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวคนร้ายแล้วนะครับ
เพราะว่าคลิปมันก็ชัดเจน

กำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ

บอกว่าพวกนี้เป็นหลานของเจ้าของอู่รถเมย์รายใหญ่